การปิดทองคำเปลวเป็นขั้นตอนสุดท้ายของการลงรักปิดทองคำเปลวพระพุทธรูป
โดยช่างจะเริ่มต้นการปิดจากส่วนเสียนของพระ ลงมาที่องค์พระพุทธรูป
ตลอดจนถึงฐานพระและส่วนที่เป็นซอกมุมขององค์พระก็จะตกแต่งปิดทองคำเปลวเพิ่มเติม
ซึ่งระหว่างการปิดทองช่างยังต้องระมัดระวังในการใช้ทองคำเปลว
ที่ต้องมีความชำนาญในการหยิบจับมาปิดลงบนผิวองค์พระพุทธรูป
ด้วยทองมีความบางเบาฉีกขาดได้ง่าย
ช่างยังต้องเกลี่ยเนื้อทองให้เสมอเนียนเรียบเพื่อความสวยงาม
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน